ทุกผู้ชมครับมีลูกจ้างสวนสัตว์นะครับ
ไปร้องขอความช่วยเหลือกับทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี

เนี่ยเธอบอกว่าเธอทำงานอยู่ที่สวนสัตว์แห่งหนึ่ง
แล้วถูกลิงป่าเนี่ยกัดไปสองครั้งในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา
ถามว่าหนักแค่ไหนหนักถึงขั้นกระโหลกศีรษะเนี่ยเปิด

แก้มซ้ายก็เวอะ แต่ทางสวนสัตว์ไม่เหลียวแลในการช่วยเหลือดูแลเลย
ก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือจากทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะฮะ
สมมุติว่าชื่อคุณมนต์ก็แล้วกันนะอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
เป็นลูกจ้างชั่วคราวของสวนสัตว์แห่งหนึ่งนะครับ
คือทาง พี่มนต์เนี่ยแกบอกว่าถูกลิงป่าเข้ามากัด ในสวนสัตว์ถึงสองครั้งนะฮะ
ในพื้นที่บริเวณสวนสัตว์ในช่วงสองเดือนนี้นี่เองนะ
แล้วต้องจัดการเรื่องค่ารักษาพยาบาลเองด้วย
ครั้งแรกสามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
วันนั้นเข้าไปช่วยนักท่องเที่ยวกับลูกที่กำลังถูกลิงป่าก่อกวนแย่งของกิน
ตัวเธอเองถูกขย่ำเข้าที่ศีรษะเป็นแผลเวอะลึกถึงกระโหลก
ไปหาหมอหมอเย็บสิบสี่เข็มค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ห้าหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบห้า บาท
เบิกประกันได้ห้าหมื่นจ่ายส่วนเกินไปสองพัน
ครั้งที่สอง ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกห้า ผ่านมาไม่กี่วันนี้เองนะฮะ
บอกว่าตอนนั้นกำลังเตรียมอาหารสัตว์ให้กับลิงอยู่นะ
แล้วลิงเนี่ย พยายามมาขโมยผักแล้วมากระโดดกัดเข้าแก้มซ้ายเธอจนแก้มฉีก
เย็บไปสามสิบแปดเข็ม ค่าใช้จ่ายรอบนี้ สี่หมื่นหนึ่งพันสามสิบสี่ บาท
ซึ่งก็ต้องเบิกจากประกันส่วนตัว เธอบอกสองรอบนี้เนี่ย ค่ะ
ถ้าไม่มีประกันส่วนตัวนี่ทำยังไง
หลังจากนั้นเนี่ยไม่ได้รับการชดเชยเยียวยาอะไรเพิ่มเติมเลย
บอกว่าทำงานที่สวนสัตว์แห่งนี้มายี่สิบกว่าปีเป็นลูกจ้างชั่วคราวตลอดนะฮะ
รับเงินเป็นรายเดือนเงินเดือนแค่เดือนละเก้าพันกว่าบาท
แล้วที่ทำงานเนี่ยเธออยู่ในจุดสัตว์เลื้อยคลานทำหน้าที่ดูแลสัตว์ทำอาหารให้สัตว์ทำความสะอาดจุดจัดแสดงสัตว์ดูแลนักท่องเที่ยวด้วย
ปรากฏว่าต้องบาดเจ็บมาสองครั้ง ทางสวนสัตว์ไม่ยื่นมือมาช่วยเหลือเรื่องค่ารักษาพยาบาลหรือว่าค่าชดเชยเยียวยาอะไรเลย
คือจะมาเห็นว่าเธอเบิกประกันได้แล้วแบบไม่ชดเชยไม่เยียวยาหรือยังไรเธอบอก ทุกวันนี้เธอกับเพื่อนๆพนักงานทำทำงานกันอย่างหวาดกลัวนะฮะจิตตกไปหมด
เห็นลิงป่าลงมาหากินเนี่ยเวลาทำงานกันอยู่เนี่ยโอ้โหต้องวิ่งหาที่หลบเพราะว่ากลัวกันมาก
แล้วก็คือนอนไม่หลับมาเป็นอาทิตย์ค่ะเราจะทำใจได้คือพอเวลาหลับเราเห็นภาพว่าลิงมันกระโดดใส่ มันกระโดดถมใส่เรามาแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลย อ่านี่
เธอก็เลยบอกว่าอยากจะให้ช่วยดูแลตรงนี้หน่อยนะครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
คือทางพี่มนต์เขาบอกว่า
อยากให้หามาตรการ
เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาสวนสัตว์ที่เธอทำงานอยู่เนี่ย
ไม่มีมาตรการในการจัดการกับลิงป่า
คือลิงที่กัดเธอไม่ใช่ลิงของสวนสัตว์นะ
เป็นลิงป่าที่มันเข้ามาในพื้นที่ของสวนสัตว์

มันลงมาหากินแถวสวนสัตว์เพราะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวมีอาหารเนี่ยฮะ
แล้วพอเธอเข้าไปช่วยนักท่องเที่ยวหรือว่ากำลังทำหน้าที่อยู่แล้วถูกลิงป่ากัด
แต่ทางสวนสัตว์ไม่รับผิดชอบดูแลให้
ไปหาหมอมาก็ใช้ประกันส่วนตัว